มาดูอีกหนึ่งเมนูแปลกสุดฮิตคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้เราก็ว่ามันแปลกแล้วนะคะ
แต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่แปลกสำหรับบางคนก็ได้นะคะ
คุณผู้ชมเมนูนี้มีชื่อว่าเลี้ยหา
ขายอยู่ที่ตลาดโรงเกลือค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้นี่ก็ตลกกันแถวนั้นขำกันใหญ่เลย ก็เลี้ยฮา ทำไมล่ะ มันเป็นชื่อเมนูของเขาคุณคุณดูก่อนว่าเลียฮามันคืออะไรมาดูกัน คือนักท่องเที่ยวหนุ่มรายนี้เนี่ยเขาลองซื้อเลียฮา
มาจากแม่ค้าชาวกัมพูชาเนี่ยนะคะซื้อกินระหว่างที่เดินทางไปท่องเที่ยวจับจ่าย
มาดูกันเลี้ยฮาเนี่ยคุณผู้ชมคือเขามีให้เลือกสองแบบ
แบบรสแซ่บกับแบบเค็ม
ใครออกเสียงไม่ถูกอยากรู้ที่มาของเลี้ยฮา
เดี๋ยวไปฟังจากปากแม่ค้ากันชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
เออคนไทยค่ะออยตากแดดค่ะ อ๋อ
คนไทยหอยตากแดดแล้วแล้วแล้วเป็นภาษากัมพูชา

เลี้ยฮาวแล้ว หอยนี่เป็นหอยหอยน้ำจืดหรือหอยทะเลคะ?
หอยน้ำจืดค่ะ หอยทรายค่ะ
หอยทรายนะคะ หอยนี่มาจากไหนคะเนี่ย?
มาจังหวัดเอ่อเสียมเรียบค่ะ
มาจากไหนนะ อ๋อ เสียมเรียบแล้วส่งมาที่ เสียมเรียบ
ไปแป๊ก ค่ะ ปอยเปตเหรอคะวัน หนึ่งขายดีไหมคะ?
ขายดีขายให้นักท่องเที่ยวหรือคนกัมพูชา
คะ ขายคนใช่ก็ซื้อก็คนค่ะไม่ใช่ก็ซื้อค่ะแล้วคะ
นักท่องเที่ยวก็กินคนกัมพูชาก็ชอบ

เจ้าเลี้ยฮาเนี่ยคุณผู้ชมจริงแล้วเขาคือหอยทรายนะคะ
แล้วก็เป็นหอยทรายสดด้วยคืออย่างที่แม่ขาบอกนี่แหละ
มาจากเสียมเรียบนะคะแล้วก็เอามาจากทะเลสาบน้ำจืด
มันเป็นแบบว่าหอยที่อยู่ตามทะเลสับน้ำจืด
หรือว่าโตนเลงสาบในกัมพูชานั่นเองมาดูการสุกของหอยทรายกันหน่อยคุณ
คือเขาจะไม่ได้ทำให้กระบวนการมันสุกมาก่อนนะคะ
มันคือหอยทรายแบบดิบเนี่ยแล้วก็มาตากแดด

ใช่ทำให้หอยค่อยสุกจากแสงแดดที่เราแผ่ออกไปแบบนี้
นี่คือใช้แสงแดดในการทำให้หอยสุกขึ้น
ขั้นตอนการกินอย่างที่แม่ค้ากินให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ
มันไม่ได้ยากเย็นอะไรหยิบหอยที่คลุกเคล้าด้วยน้ำจิ้มพริกเกลือรสแซ่บ
ใส่ปากไปเลยค่ะทั้งตัวจากนั้นก็ดูดรสชาติของน้ำจิ้มเอาไว้ในปาก
เขาบอกแบบนี้แล้วค่อยนำหอยออกมาแกะเปลือก
แล้วก็ค่อยเคี้ยวเนื้อหอยตามลงไปอีกทีนึง

พอกินเข้าไปแบบเหมือนน้ำจิ้มกับตัวที่คลุกเคล้ากับเนื้อหอย

เขาบอกว่าเนื้อหอยสดมันจะมีความหวานผสมอยู่ด้วย
สมกับน้ำจิ้มรสแซ่บเผ็ดเข้มเนี่ย
ร่อยลงตัวเป๊ะค่ะคุณค่ะ
ลองไปทานกันดูได้นะคะตลาดโรงเกลือนะคะ
เอาล่ะใครที่ออกเสียงไม่ถูก
ผมแนะนำนิดนึงแล้วกันต้องใส่จริตจักรเล็กน้อย

เลี้ยฮ่า

อย่างนี้

เดี๋ยวแปลงฟันมาเมื่อไหร่ แปลงฟันมาเมื่อสองสามวัน
ฉันก็ว่ากลิ่นอะไรกลิ่นหอยทราย

เออแต่ว่าเลี้ยหาที่ที่นั่นน่ะที่ไหนนะ